วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะเป็นวันสุดท้ายของช่วงเฝ้าระวัง เจ็ด วันอันตรายเทศกาลสงกรานต์ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนะคะ
แต่ว่าวันนี้เป็นการสรุปสถิติของ หก วันก่อนนะคะ ก็คือ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายนที่ผ่านมานะคะ
สถิติเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตตอนนี้ สามร้อยสี่สิบแปด ศพแล้วนะคะ
นี่คือสติสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ของการรณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
จากสปทก็คือศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์
อุบัติเหตุ สามร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง ผู้เสียชีวิต สี่สิบสอง ศพ ผู้บาดเจ็บ สามร้อยแปดสิบเอ็ด คน นี่คือเฉพาะ หนึ่ง วันเท่านั้นนะคะ
สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือขับรถเร็วรองลงมาคือดื่มแล้วขับ
ซึ่งรถจักรยานเป็นภาษณะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเลยนะคะ
รวม หก วัน สิบเอ็ด ถึง สิบหก เมษายน อุบัติเหตุสะสม สามพันหกสิบแปด ครั้ง ผู้เสียชีวิต สามร้อยสี่สิบแปด ศพ บาดเจ็บ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ
ขออภัยนะคะ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุและผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดเลย
เชียงใหม่นะคะจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด
นครราชศรีมาและอุดรธานีเท่ากันนะคะ
จังหวัดละสิบห้าศพค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะระบุว่า
ยังไม่พอใจนะสำหรับภาพรวมอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกราน
เพราะว่ายังมีความสูญเสียเกิดขึ้นอยู่
อกจากนี้บอกว่าหากทุกคนมีสติเคารพกฎหมาย
ความสูญเสียทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้น
ขณะเดียวกันขอบคุณทหารขอบคุณตำรวจ
รวมถึงขอบคุณจิตอาสาที่เสียสละเวลา
เพื่อมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทาง

ส่วนอีกหนึ่งปัญหาที่เรานำเสนอข่าวกันเกือบทุกวันเลยนะ
เทศกาลสงกรานก็คือปัญหาการทะเลาวิวาสของกลุ่มวัยรุ่น

นายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าทั้งที่มีกฎหมายและมาตรการลงโทษ

หลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องคุมเข้ม
และใช้มาตรการทางกฎหมายลงโทษอย่างจริงจังให้มากกว่านี้ค่ะ